ข่าวนี้นี่เห็นข่าวแล้วก็รู้สึกบีบหัวใจนะ

เอาจริงเราก็เคยรายงานข่าวมา
แต่กรณีนี้ที่เกิดขึ้นเห็นไหม
อยู่ด้านหลังของดิฉันใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
ลูกสาวคือพ่อไปส่งลูกสาวคนโต
แล้วก็ไปส่งลูกสาวคนเล็กคนเล็กอนุบาลสามเอง
พ่อป้อนข้าวอยู่ในรถหลังจากนั้นพ่อนอนไป

ลูกสาวอนุบาลสามมาปลุกพ่อปลุกอยู่ทั้งวัน
พ่อพ่อตื่นพ่อตื่นมาป้อนข้าวหนู
พ่อไม่ตื่นคือสุดท้ายพ่อเสียชีวิต
แล้วลูกอยู่กับศพพ่อจนถึงค่ำเลยนะคะ
ลูกอยู่กับศพพ่อทั้งวันเลยนะฮะ
ไม่กล้าลงจากรถไม่กล้าไปโรงเรียน

แต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นรถคันสีดำคันนี้เนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมยังจอดติดเครื่องยนต์อยู่เลย
แล้วตำรวจสภ.หาดใหญ่เนี่ยก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในรถ
นนซอยสิบเจ็ดถนนราชอุทิศน่ะนะคะที่หาดใหญ่ พอไปถึงเจอรถคันนี้จอดอยู่ใกล้กับทางเข้าประตูโรงเรียนอนุบาลอะแล้วคนขับเสียชีวิตลักษณะที่แบบเอนนอนราบไปที่เบาะ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยคือนายภาษิตอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
สภาพคือตอนนั้นศพเริ่มแข็งแล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย ครับ
ทีนี้ในรถมีจานข้าว

แต่สิ่งที่ฟังข่าวนี้แล้ว
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะรู้สึกบีบหัวใจ

วัยสี่ขวบอนุบาลสามเนี่ยนะคะ

้อนข้าวหนูได้๒คำแล้วพ่อก็หลับไปเลย
ปลุกพ่อตั้งหลายครั้งพ่อไม่ตื่น
นั่งอยู่กับพ่อในรถทั้งวันเลยนะ
คือรอรอให้พ่อตื่น

ใช่จนตอนทุ่มนึงมันค่ำแล้วนะ
แล้วฝนมันตกฟ้าร้องฟ้าแลบ
น้องตกใจหนูก็เปิดประตูใส่แมสเนี่ยค่ะ

เพราะว่าพี่สาวเขาอยู่ปหกอายุสิบเอ็ดปี

ทุกคนเลยทราบเรื่องมาดูที่รถ
ปรากฏว่าพ่อที่ไม่ตื่นไม่ใช่พ่อหลับ

น้องวิ่งไปบอกด้วยความตกใจฟ้าค่ะ วิ่งไปหาพี่ ใช่สอนที่นี่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าเอ่อพ่อวันหลับ เรา อ๋อคุณครูนี่คือสอนที่โรงเรียนไหน โรงเรียนพลนี่เหรอ อ๋อเด็กวิ่งไปหา ครับ

จะไม่หลับเพราะว่าเราจะรู้จักกับพ่อเขาพ่อเขาจะไม่ไม่ไม่เลยเวลาขนาดนี้ก็เลย

น้องน่ะวิ่งมาแล้วก็มาบอกพี่สาวมาบอกคุณครู

แล้วหลังจากนั้นพ่อก็วนไปส่งน้องที่อยู่ด้านหลัง

แล้วทีนี้พอผ่านไปทั้งวันเนี่ย
ตอนเย็นเอาแทนที่พ่อจะมารับพ่อไม่มารับ

ก็เพิ่งรู้อะค่ะแล้วพ่อเนี่ยมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจด้วย
ทีนี้ตอนนี้ใครจะดูแลน้องทั้งสองคน
ล่าสุดป้ามารับไปดูแลแล้วนะคะ
แม่เด็กอยู่มาเลเซียทำงานอยู่ที่มาเลเซีย
ถ้าเกิดแม่กลับมาเด็กก็จะไปอยู่ในความดูแลของแม่

ว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากอะไรนะคะครับ